คุณผู้ชมคะล่าสุดทางโรงพยาบาลชัยนาธนเรนทร
ออกมาแถลงขอแสดงความรับผิดชอบกรณีสลับศพเด็กทารกนะคะ
เรื่องนี้ที่เรานำเสนอไปว่ามีสองครอบครัวที่เขาได้รับความเสียหาย
ก็คือครอบครัวของน้องไตเติลและครอบครัวของน้องแตงไทย
ครอบครัวน้องไตเติลก็คือคุณแม่ไปทำคลอดที่โรงพยาบาล
และน้องไตเติลเสียชีวิตขณะทำคลอด
คุณแม่เขาติดใจไปร้องทุกข์กับตำรวจขอให้นำศพน้องไตเติลไปชนะสูตร
ปรากฏว่าจะไปรับศพน้องไตเติลอ้าวศพน้องไตเติลไม่อยู่
ทางโรงพยาบาลส่งมอบให้กับอีกครอบครัวหนึ่งสลับศพ
แล้วครอบครัวนี้เป็นครอบครัวของน้องแตงไทยน้องแตงไทยลูกเขาเนี่ย
เสียชีวิตเพราะคลอดก่อนกำหนดเขาก็ไม่รู้เขานึกว่าคือศพน้อง

ทางโรงพยาบาลต้องออกมาทันแหลงและลุกขึ้นยืนยกมือไหว้ขอโทษเลยค่ะ
ทางโรงพยาบาลต้องออกมาแถลง

ส่วนน้องแต่งไทยของอีกครอบครัวนึงที่เสียชีวิตเป็นเพศหญิงที่คลอดก่อนกำหนดนะคะ
ส่วนน้องแต่งไทยของอีกครอบครัวนึงที่เสียชีวิตเป็นเพศหญิงที่คลอดก่อนกำหนดนะคะ
ส่วนน้องแต่งไทยของอีกครอบครัวนึงที่เสียชีวิตเป็นเพศหญิงที่คลอดก่อนกำหนดนะคะ

ของอีกครอบครัวหนึ่งที่เสียชีวิตเป็นเพศหญิง

มากแต่มีปัญหาเรื่องของการสละ

ข่าวก็ไปคุยกับทั้งสองครอบ
ครัวนะคะติดต่อไปที่คุณพ่อ

พยาบาลเจ้าหน้าที่ก็เห็นเด็กนะที่เสียชีวิตนะครับ

ทั้งที่เด็กที่คลอดก่อนกำหนดอายุเจ็ดเดือน

กับเด็กที่คลอดปกติของอีกครอบครัวหนึ่งที่เสียชีวิต
เขาน้ำหนัก สามพันหนึ่งร้อย กรัมขนาดตัวแตกต่างกันมาก
คือทางฝั่งพ่อกับแม่ของเขาเขาบอกว่าเขาก็ดูไม่ออกหรอก
ใช่ค่ะ แต่ทำไมเจ้าหน้าที่เนี่ยถึงไม่ดูให้มันแน่ใจอะไรอย่างเนี้ย
ใช่ทางฝั่งของน้องแตงไทยเนี่ยคือแม่ของน้องเนี่ยไม่พร้อมที่จะไปงานศพของน้องแตงไทย
ใช่ครับ แต่พ่อเนี่ยเป็นคนอุ้มศพน้องไปทำพิธีชาปนกิจ
แล้วพ่อบอกว่าพ่อก็ไม่กล้าดูหน้าศพไงคะ
ก็เลยไม่รู้ว่าเป็นการสลับศพกัน
ครับขณะที่ของน้องแตงไทยเนี่ยอีกศพหนึ่งของน้องแตงไทยเนี่ย
เขายังอยู่ที่ห้องรักษาศพนะ ของโรง พยาบาล ใช่ค่ะ เพราะว่า ส่งผิดผิดศพอะ
อ่าอีกศพนึงเนี่ยได้รับมากลายเป็นว่าลูกคนอื่นที่เสียชีวิต
แล้วก็ชาปนกิจไปแล้วนะครับทางคุณพ่อคุณแม่ฝั่งของทางน้องแตงไทย
ที่ได้รับศพน้องไตเติลมาแล้วชาปนกิจเนี่ย
ก็ได้พยายามที่จะไปพบปะกับคุณพ่อคุณแม่น้องไตเติลไปบอกเหตุผล
แล้วแสดงความบริสุทธิ์ใจไปแล้วนะครับทั้งสองครอบครัวก็ได้คุยกันแล้วนะ
แต่ว่าทางฝั่งของคุณพ่อคุณแม่ของน้องไตเติลเขาบอกว่าเขาก็ยังไม่สบายใจมากนัก
แต่ไม่ได้โทษทางฝั่งของคุณพ่อคุณแม่น้องแตงไทยนะ
กระบวนการต่างก็จะมีการพูดคุยแล้วก็ว่ากันต่อไปนะครับ